อะในโลกโซเชียลยังมีการแชร์คลิปทะเลาะวิวาทเหมือนกัน
แต่อันนี้เนี่ยเป็นตำรวจทะเลาะกับประชาชนนะคะ
เนื้อหาที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลก็บอกว่า
ตำรวจเนี่ยฉุนที่ถูกขอดูบัตร

ถูกต้องยอมรับว่าขาดทำไมพี่
จะยึดได้ไงพี่ผมไม่ใช่ด่านพี่

ขับรถหมอบขับมาเนี่ยทำไมจะจับไม่ได้

เฮ้ยขอบคุณครับ

อย่า
มันไม่ได้เรื่อง
ไปไปไป
ก็มีกล้องหลายมุมนะคะที่เห็นภาพเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามันเกิดแถวแถวนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาอ้างว่าตำรวจเตะตัดขาเพราะเกิดอาการไม่พอใจ
ชายในคลิปไปถามขอดูบัตรตำรวจว่าเป็นตำรวจจริงไหมหรือเป็นแค่อาสา
ตำรวจก็เลยสวมบทโหดเอากระบองมาซัดอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะคะ
อันนี้ก็มีการโพสต์เอาไว้เป็นข้อความที่อยู่ในคลิป
แต่เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เรื่องเป็นมายังไงเพื่อให้ความเป็นธรรมด้วย
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบไปที่พันตำรวจโทยมพรหมศาสตร์สารวัตรสอบสวนสภ.นิคมพัฒนาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ปรากฏว่าพอฟังจากฝั่งตำรวจอ้าวคนละเรื่องเดียวกันไปคนละทางเลยนะคะ
พันตำรวจโทยมบอกว่าเมื่อสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่ซอยสิบสามตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ขณะที่ในดับตำรวจสิทธิ์ชัยสะอาวาสอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นตำรวจในคลิปเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจร้านขายทองอยู่
มีนายทองหยดภูมิจิตอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อคาวาซากิสีเขียว
ลักษณะคือเป็นรถแต่งซิ่งด้วยนะคะทะเบียนหนึ่งกไก่งงูเก้าสองเก้าเก้าพิจิตร
ขับขี่ผาดโผนนอนหมอบมาเลยคือไม่นั่งธรรมดา นอนหมอบมาแต่ไกล
ตำรวจเขาก็เลยส่งสัญญาณเรียกให้จอดนะคะแต่ปรากฏว่านายทองหยดขับรถหนี
ตำรวจก็เลยต้องขับรถไล่ตามแล้วก็เนี่ยมาขอตรวจสอบหลักฐานใบขับขี่
แล้วก็ทะเบียนรถ แต่ตัวนายหยดเองเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรให้ดู อ้าว
แล้วก็พบว่านายทองหยดมีอาการมึนเมาด้วยค่ะ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปแล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่ไปด้วย ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยพยายามจะจับตัวกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างที่เราเห็นในคลิปอะค่ะ
จากนั้นก็เรียกรถสายตรวจให้มาเสริมมาเป็นกำลังเสริม
แต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะเผลอนายทองหยดวิ่งหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำรถจักรยานยนต์มาตรวจสอบที่โรงพักค่ะ ส่วนเรื่องบาดแผลที่เกิดขึ้นตามใบหน้าและตามตัวในทองหยดที่เขาถ่ายในโซเชียล
อ้างว่าถูกตำรวจทำร้ายเนี่ยค่ะภาพแบบนี้นะ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าก่อนจะถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนายทองหยดไปขับรถพลิกคว่ำมาก่อนแล้วเพราะเมา
ค่ะ มีพยานหลักฐานจากชาวบ้านและคนที่เห็นเหตุการณ์และกล้องวงจรปิดยืนยันได้ด้วยอันนี้ตำรวจเขาบอกอะนะคะ
ว่าแผลเหล่านี้คือไม่เกี่ยวกับการไปทำร้ายร่างกายอะไรเลยคือเขาเพิ่งรถล้มมาเขาเมา
ต่อมาค่ะ ยี่สิบ ตุลาคมนายทองหยดก็เข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ตำรวจก็เลยตั้งข้อกล่าวหาขับรถจักรยานยนต์โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ดูหมินเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
จากนั้นส่งตัวฟ้องศาลภายในสามสิบวันก่อนที่จะปล่อยตัวไปค่ะ
ทำไมเราถึงต้องตรวจสอบทำไมทีมข่าวจะต้องนำเสนอ

ใช่แล้วมันมีก่อนเกิดคลิป

เหตุการณ์ก็ต้องรอบด้านหน่อยนะคะ